คุณผู้ชมครับหมูมันแพงใช่ไหม

ไข่ไก่ใบละบาทเดียวครับที่จังหวัดเชียงใหม่
ทางสำนักงานพาณิชย์และสำนักงานการค้าภายในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เขานำไข่ไก่และเนื้อไก่มาขายในราคาถูก
เพื่อให้ประชาชนนะครับมาจับจ่ายซื้อของซื้อของถูกอะ
ว่าง่ายแบบนี้ครับต่อคิวกันยาวเหยียด
ราคาไข่ไก่ฟองละบาทมีให้จำหน่ายเนี่ยจำนวน ห้าพัน ฟองเลยนะ
เว้นระยะห่างอย่างดีเลยนะครับ เปิดขายวันแรก ค่ะ
โอ้โหสิบนาทีหมดแล้ว สิบนาทีเท่านั้นเองครับ
โอ้โหแต่ทางภาครัฐนะครับเขาบอกว่าไม่ต้องเสียอกเสียใจไป
เพราะเดี๋ยวเขาจะจัดตลาดขายไข่ไก่ราคาถูก
ฟองละบาทเนี่ยยังมีขายอีกสองวันนะ วันที่สิบแปดก็คือวันนี้ใช่ไหม อืม ใช่
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งสิบเก้ามกราคมติดตามกันได้เพราะช่วงนี้ใครก็อยากซื้อของถูก
เอางี้คุณผู้ชมนอกจากไข่ไก่แล้วยังมีไก่ด้วย
เนื้อไก่ครับเนื้อไก่เขาจัดสรรมาตั้ง หนึ่งจุดสอง ตัน
เอามาขายในราคาที่ถูกคือมีส่วนไหนบ้างอะ
เนื้ออกเลยกิโลกรัมละหกสิบบาท
น่องกิโลกรัมละหกสิบแปดบาท
สะโพกกิโลกรัมละหกสิบเจ็ดบาทนะครับ
ส่วนเนื้อไก่ส่วนอื่นยังมีราคาถูกอีกมากมาย
เอาไปลองจับจ่ายซื้อหากันได้นะครับ

เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะแต่ผมว่า

เดี๋ยวเขาก็จะช่วยเหลือในการจำหน่ายสินค้าราคาถูกนะ
ยังไงซะแต่ละจังหวัดจะมีการประกาศว่า